ทุกผู้ชมครับมีชาวบ้านที่เชียงใหม่เขาตกอกตกใจขับรถไปเนี่ยเจอรถตุ๊กคันหนึ่ง

ตัว ห้ามขับห้ามขับแซง
อีกนิดเดียวนิดเดียว นี่ฮะ

คือเจ้าของคลิปบอกว่านี่เป็นถนนใหญ่นะฮะ
ชื่อมระหว่างสนามบินเชียงใหม่กับอำเภอเมืองเชียงใหม่นะครับ
นี่เขากรี๊ดกันเนี่ยเกือบจะไปเฉียวชนรถที่วิ่งสวนมาหลายต่อหลายคัน

แล้วก็เอาคลิปนี้มาโพสต์เอาไว้นะครับทุกผู้ชมครับ
วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยไปคุยกับเจ้าของคลิปนะครับ
เจ้าของโพสต์คุณนุษย์นะฮะ
คุณนุษย์บอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสี่ทุ่มครึ่งคืนวันที่ยี่สิบธันวาคม
ตอนนั้นเธอไปรับหลานมาจากเรียนพิเศษมาถึงจุดเกิดเหตุเนี่ย
เห็นรถตุ๊กเอ้าไปวิ่งอยู่ฝั่งนู้นสวนเลนเขาได้ยังไง
แล้วขับไปไกลด้วยเกือบจะชนตั้งหลายคัน

คือพอเธอโพสต์ไปเนี่ยมีคนส่งข้อความมาบอก
บอกว่ารถตุ๊กคันนี้เนี่ยเมาแล้วขับ
ขับไปชนกับรถกระบะตรงแยกดอนจันทร์
รถพังเสียหายทั้งสองคันนะทั้งตุ๊กของตัวเองกับกระบะคันนั้น
แต่ขับหนีมาประมาณอย่างนั้นนะครับ
ท่านผู้ชมครับล่าสุดเนี่ยตำรวจเจอตัวตุ๊กตุ๊กคันนี้แล้วนะฮะ
โชเฟอร์ตุ๊กคันนี้ชื่อนายธนกรสายสม นำตัวมาดำเนินคดีแล้ว
นี่นายธนกรเนี่ยเขาบอกว่าวันเกิดเหตุเขาขับรถตุ๊กเนี่ย
รถเขาเนี่ยจะเอาไปซ่อมนะ จังหวะนั้นมีจักรยานยนต์มาเฉียวรถเขา
แล้วขี่หนีเขาก็ขับตุ๊กไล่ตามจักรยานยนต์คู่กรณี
แล้วคู่กรณีเนี่ยขี่จักรยานยนต์ย้อนสอนหนีขึ้นไปบนสะพาน
เขาก็ขับไล่ตามที่มีรอยเฉียวชนเนี่ยเขาไม่ได้ไปเฉียวชนกระบะคันอื่นแล้วหนี
แต่เขาเนี่ยมีรอยเฉียวชนอยู่แล้วเขาจะไปซ่อมแล้วจักรยานยนต์มาชนเขาอีก
แม่แล้วมันมันหนีแบบวิ่งสวนเลนหนีเขาก็เลยขับตามอย่างนั้นเลย
ยืนยันว่าไม่ได้เมาแล้วขับไม่ได้ดื่มสุราด้วย
แต่ตำรวจไม่ปากใจเชื่อนะฮะเพราะว่าตรวจสอบประวัติไปเนี่ย
ธนกรเคยถูกจับข้อหาเมาแล้วขับมาแล้วนะฮะ อืม
สารจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยเพิ่งลงโทษไปเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมา
แล้วก็ยึดใบอนุญาตขับขี่รถสาธารณะไว้นะครับ
ตอนนี้อยู่ระหว่างการคุมความประพฤตินะครับนี่มาก่อเหตุอีกแล้ว
ในซอยแล้วมีมอเตอร์ไซค์มาเฉียวชนรถผมแล้วแกขับ

ขับรถไล่ติดตามแกไปครับ ครับ ครับครับรถไล่ไล่คนคู่กรณีครับผม แล้วจะ เลยย้อนสอนไป

ขี่รถสาธารณะด้วยนี่ฮะแล้วคุณไปขับแบบนี้นะครับ
ค่ะ ก็ถูกเปรียบเทียบปรับลงโทษไปเรียบร้อยอีกคดีหนึ่ง
โอ้โห อันตรายหวาดเสียวค่ะ ครับ